สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะคุณผู้ชมเคยสังเกตไหมคะก่อนที่ฝนจะตกหนักๆแบบนี้เนี่ยนะคะอากาศจะค่อนข้างร้อนมากค่ะคุณผู้ชมอาบน้ำเท่าไหร่ก็ไม่หายร้อนออกมาเนี่ยเหงื่อยังออกอยู่เลยนะคะเนื่องจากความร้อนทำปฏิกิริยากับความชื้นจนเกิดเป็นฝนนั่นเองค่ะคุณผู้ชมซึ่งหลัง

ช่วงกลางวันเนี่ยห่านก็จะเดินมานะคะ ทักทายผู้คนในเมืองเรียกรอยยิ้มค่ะ ซึ่งขณะนี้นะคะ นักท่องเที่ยวก็แห่ไปชมฝูงห่านพวกนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ